เอามาดูต่อกันที่พระเอกน้องใหม่กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับบอสชนะกันค่ะ
ตอนนี้งานเขาเยอะเลยแล้วก็ต้องมีข่าวเมาส์มาอีกแหละบอกว่า
คำเหม็นกันหรือเปล่านะคะกับพระเอกรุ่นเดียวกัน
คนอื่นเนี่ยอาจจะมีหมั่นทรงหมั่นไส้บ้างหรือเปล่า
รวมไปถึงเรื่องหัวใจของบอสด้วยนะคะ
ที่หลายต่อหลายคนแอบสงสัยเห็นหน้าหล่อแบบนี้แอปแมนหรือเปล่า

แย่งชิงเหรอโอ้ยเขาเรียกว่า เรามี character ที่แตกต่างกัน
เราก็กระจายงานได้อย่างได้อย่างถูกต้องได้อย่างสบายใจอยู่แล้วไม่ได้ว่าแย่งกัน
สไตล์ไหนคะ ผมว่าผมก็เหมาะกับ พวกน่ารักน่ารักแหละถ้าเขาอยากจะมองแนวๆนั้นนะถ้าช่องถ้าช่องเขามองแบบนั้น นะแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ได้หมดนะ

ได้ไหมล่ะแต่ไม่ได้ช่องเราเล่นไม่ได้
เห็นแบบนี้คุณบอสไม่ใช่เก๋แน่นอน

ว่ามีคนคุยเป็นผู้หญิงปกติ

เปิดเผยได้ไหมคะหรือว่าแล้วแต่ไม่ได้ปิดอะไร?

ดูเองเลย ตรงไหนคะ
บอสเป็นไรอะ นี่ก็งงกับบอสเหมือนกัน
กำลังพยายามฟังอยู่ว่าจะต้องไปดูในช่องทางไหน
แฟนแล้วเอาเป็นว่าเป็นแฟนเป็นผู้หญิงนะคะเป็นแฟนสาวนอกวงการ
เออไปดูเองดิไม่รู้เหมือนกันไปดูที่ไหน
เนี่ยก็ยังหาอยู่ว่าอยากจะดูเหมือนกันนะคะ